มาดูกันที่บ้านนี้บ้างดีกว่าพี่เจเจตริน
พูดชื่อนี้ดิฉันนึกถึงเจ็ตสกีแล้วก็มีน้ำมีเนิ้มอะไรทุกอย่าง กับ การลง พื้นที่ช่วยเหลือ ไอ้ลูกๆนะดิฉันก็นึกถึงแต่เนี่ยดิฉัน นึกถึงอีกด้านหนึ่งของพี่เจ เขาจะชอบลงพื้นที่ช่วยเหลือ พื้นที่ตรงไหนเดือดร้อนน้ำท่วมหรืออะไรว่าไปเจเจตรินลงพื้นที่ยิ่งกว่านะคะ นี่แหละค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่น้ำใดิฉัน นึกถึง ลูกๆเขาดิฉันเอออ่า ถูกต้องค่ะ จ ไม่เคยเหือดแห้งเลยจริงๆสำหรับเจเจตรินค่ะทุกครั้งที่พี่น้องคนไทย
ไหนก็ตามค่ะเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมได้รับความเดือดร้อนจะต้องมีชื่อนี่แหละชื่อพี่เจนี่แหละค่ะลงไปช่วยเหลือล่าสุดกับสถานการณ์

แล้วก็ระดมทีมเจตรินอาสาด้วยค่ะ
ถุงยางชีพจำนวนสองร้อยชุดนะคะ
ประกอบไปด้วยข้าวสารน้ำดื่มบะหมี่กึ่งสำเร็จ
รูปปลากระป๋องนมแล้วก็ยากันยุงด้วย
ประสานกันกับทีมบรรเทาภัยภูมินค่ะ
นำถุงยางชีพไปแจกให้กับชาวบ้านแบ่งเป็นสองจุดนะคะ
ก็คือหมู่ที่เก้าตำบลบางครกอำเภอบ้านแหลม
ตรงนี้ให้เยอะหน่อย๑๖๐ชุดเลยพอทีเดียว

และที่หมู่หนึ่งตำบลสะพานไกลอำเภอบ้านลาดค่ะ

แน่นอนว่าสร้างความทราบซึ้งใจทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนั่นเอง
ยังไงก็ขอให้น้ำลดเร็วแล้วกันนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านที่อยู่ในสถานการณ์
ที่ต้องเผชิญอยู่กับน้ำท่วมตลอดแบบนี้ด้วยนะคะ
เพื่อนหลายคนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ย
มีการแชร์รูปภาพต่อกันมาน้ำ

แล้วพี่เจเนี่ยก็เป็นคนแรกที่เข้าไปถึงในพื้นที่ด้วยนะคะ